เมนูเส้นอนาชาติเมนูต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร้านราเมงนะครับที่มีสาขาในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกว่า สามสิบ สาขา แล้วตอนนี้ก็กระจายไปทั่วโลกแล้วครับ แล้วผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้าน
สาขาประเทศไทยครับเป็นสาขาแรกด้วย เรียกได้ว่าเอาใจคนรักมิโซะราเมงเลยทีเดียว ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เตรียมตะเกียบแล้วก็ช้อนเอาไว้ เพราะผมจะพาไปที่ร้านราเมงมิโซยา
สวัสดีครับเชฟเชฟ จิมมี่นะครับผมแห่งร้านมิโซยะรา เมงนะครับผมได้ยินมาว่าร้านแห่งนี้เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องมิโซะ ที่เอามาทำราเมง ใช่ไหม ที่นี่มีมิโซะกี่ชนิดครับ ครับสวัสดีครับคุณน็อต ครับครับผมครับราเมง ครับผมถูก ต้องครับ ใช่ครับผม ใช่ครับจริงๆแล้วมิโซะเราเนี่ยก็คือมีหลายชนิดมาก แต่ที่เป็นหลักๆที่เรามาใช้ที่ร้านเลยก็มีสไตล์เป็นฮอกไกโด โตเกียวนาโงย่าคิวชู ครับผมก็ครับผมใช่ครับใช่ครับ ผมครับ ฮอกไกโด คิวชูนี่ก็เกือบทั้งประเทศแล้ว นะครับ นี่ก็หลักๆของญี่ปุ่นแล้วนะ ฮะ คือ เราเลือกคัดสรรมิโซะที่ดีของ
แต่ละภูมิภาคของญี่ปุ่นเนี่ย มาไว้ที่นี่หมดเลย โดยการมาทำเป็นน้ำซุปของราเมง ใช่ไหม ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
บุกเข้ามากันถึงในครัวนะครับเชฟครับมาดูมิโซะของแต่ละภูมิภาคของญี่ปุ่นกันบ้าง ดีกว่าว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะฮะเริ่มที่อันแรกเลยครับเชฟครับอันนี้ จากที่ไหนครับ สีจะค่อนข้างเข้มเนาะ ครับผม ใช่ครับผม ครับผม อันนี้จะเป็นนาโกย่าครับผม ใช่ก็คือมิโซะแดงของญี่ปุ่นนาโกย่านี่คือเขามีชื่อเสียงเรื่องของมิโซะแดงครับผมตัวนี้นะครับหลักๆเลยก็คือจะมีส่วนผสมของตัวถั่วเหลือง อันนี้อันนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างครับเชฟ
แล้วก็จะมีพวกงาดำสีมันเลยจะออกเข้มขึ้นเวลาในการหมักระยะ เวลาด้วยผมฮะ อ่า พวกนี้นี่หมักกันทีเป็นปี จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสักสามถึงหกเดือน ครับก็ ใช้ได้แล้วจาก นี้ครับ สามหกเดือนก็ใช้งานได้แล้ว ก็เอาเป็นอย่าง นี้อันนี้นาโกย่ามาถัดมาครับอันนี้อะไรครับโตเกียวสีอ่อน ลงมาเนอะอ่าครับผม อันนี้จะเป็นสไตล์ของโตเกียวครับผม ครับผมก็คือ สีออก อ่อนลงมานิดนึงเลยฮะอ่อนสุดเลยฮะสีตรงของโตเกียวแล้วเนี่ยคือตัวเนี้ยหลักๆเลยก็คือมีส่วนผสมของตัวข้าวสาลี ใช่ฮะถั่ว เหลืองใช่ครับผมอ๋อใส่ข้าวสาลีเข้าไปกับถั่ว เหลือง
อันนี้จะเป็นสไตล์ฮอกไกโดเลยครับสีนี่คือน้ำตาลเลยครับ
ตัวนี้ก็คือรสชาติจะจัดจ้านที่สุดละวัตถุดิบ
ตัวที่มาทำก็คือเป็นถั่วเหลืองเหมือนกัน
แต่ด้วยความที่อุณหภูมิของฮอกไกโดเนี่ย หนาว หนาว
มันก็ระยะเวลาในการหมักเนี่ยค่อนข้างนาน

อันนี้ อันนี้จะเป็นคารามิโซะครับเป็นมิโซะแบบเผ็ด
ใส่พริกอะดิ ใส่พริกเข้าไป

ก็หลักก็คือมิโซเป็นคล้ายแบบตัวพวกนี้ฮะ
แล้วก็เราก็เพิ่มตัวพริกเข้าไปเป็นสูตรของมิโซยะเลยครับ
อ้าวจริงมันขาดอีกอันหนึ่งไงเชฟ
ใช่ครับผม พอดีสินค้าหมดครับใช่ไหม

ตัวนี้คุณสมบัติมันเลยนะฮะก็คือทำจากข้าวบาเล่ด้วย
มีส่วนผสมข้าวบาเล่ครับผม
สีสันอาจจะใกล้เคียงกับมิโซจากโตเกียวสักเล็กน้อย

ด้วยวิธีการโม่ตามแบบฉบับของเกาะคิวชูค่ะ
แล้วก็ยังมีส่วนผสมของงาใส่ลงไปด้วย
ทำให้กลิ่นและรสชาติก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยเช่นกันค่ะ
โตเกียวอะงั้นมาดูแล้วกันว่าส่วนผสมของแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
แล้วก็มีหอมเจียวแล้วก็จะมีไข่
มิโซ ต้มมิโซอันนี้ก็ต้มมิโซ

หมูชาชูเราก็ต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาหมักตัวมิโซะ

ก็คือหมูที่ส่วนที่เป็นหมูสามชั้นใช่ไหม

ใช่ครับพอหมักมิโซเสร็จประมาณสิบสองชั่วโมง
ก่อนที่เราจะเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยเราต้องนำไปย่างก่อน
การที่หมักมิโซนี่มันทำให้มันเป็นยังไงครับ
รสชาติของตัวหมูเนี่ยมีรสชาติมากขึ้น

ก็มีตัวมันฝรั่งครับ

ครับผม เพราะว่าพื้นที่ของตัวโตเกียวเนี่ยติดกับทะเลคือแบบว่าให้มีกลิ่นอายของทะเล เพราะอะไรอะ

เส้นเราเป็นเส้นราเมนนะครับ

ใช่ พวกแป้งพวกอะไรเราสั่งจากญี่ปุ่นมานะฮะ

ที่ดีที่สุดก็คือที่นีกะตะ

เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเกาะฮอนซู
มีขนาดใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นค่ะ โดยเมืองนี้มีลักษณะภูมิประเทศที่ติดกับทะเล เป็นที่ราบชายฝั่งสลับกับภูเขาทำให้มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีแม่น้ำชินาโนะแม่น้ำที่ยาวที่สุดในญี่ปุ่นไหลผ่าน
จึงทำให้มีผืนดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการเพาะปลูก
โดยพืชที่นิยมปลูกนะคะก็จะเป็นข้าวสายพันธุ์ต่างๆเช่นข้าวสาลี
ดังนั้นข้าวสาลีที่เมืองนีงาตะนี้จึงถูกยกให้เป็นข้าวสาลีชั้นดี
เมื่อนำมาทำเป็นเส้นราเมนแล้วจึงมีความเหนียวนุ่ม
และเข้ากันกับน้ำซุปมิโซเข้มข้นเป็นอย่างดีค่ะ
วันนี้เราใช้กระดูกของไก่กับหมู

เพื่อที่เราจะดึงแค่ความหวานของตัวตัวเป็น

แต่ว่ายังมีส่วนสำคัญอีกอย่างคือเราใช้สาหร่ายคอมบุด้วย

หร่ายคอมบุเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึก ของญี่ปุ่นครับ ของญี่ปุ่น
นอกจากจะใช้ความหวานจากกระดูกหมูและไก่กว่า ยี่สิบ กิโลกรัมแล้ว
ยังให้ความหอมหวานจากผักชนิดต่าง
กระเทียมหอมหัวใหญ่และต้นกระเทียมญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ
นำมาปรุงเข้ากับมิโซแต่ละชนิดที่มีความเค็มอยู่ในตัวแล้ว
ความหวานเล็กน้อยของน้ำซุปก็จะช่วยให้เกิดความกลมกล่อมที่ลงตัวนั่นเองค่ะ
ฮันแน่ฮันแน่น่าทานจนน้ำลายสอกันเลยใช่ไหมล่ะคะ
แต่เรายังไม่ให้ชิมกันตอนนี้หรอกค่ะ
ขอพักก่อนสักครู่เดี๋ยวไปอร่อยกับมิโซะราเมนชามนี้พร้อมๆกันในช่วงหน้าจ้า